เอาล่ะมาถึงข่าวที่โปรยเอาไว้ที่สุพรรณบุรี
อดีตลูกจ้างอบจนะครับไปยิงเพื่อนบ้าน
คือเพื่อนบ้านเนี่ยเผาฟางริมรั้วแล้วปรากฏว่าไปทำต้นไม้เขาเฉา
อืมแต่อุกอาจจริง
ก็แหละที่พวกมึงมาพูดกับกู

เข้าหน้าใช่ไหมคะคือดูจากองศาปืนนี่ขนาดเราฟรีสภาพแล้ว

ช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองครับบ้านหลังนี้อยู่ที่ตะบนโพพระยา

ก่อนเกิดเหตุนายอุดมทองสุกอายุหกสิบสองคนยิงเนี่ยนะ
เข้ามาหานายอนุกูลพรายมีอายุห้าสิบสี่เจ้าของบ้าน
เถียงกันแรงเถียงกันแรงครับ

จู่นายอุดมชักปืนมาแล้วยิงใส่ระยะเผาขน
ภรรยาพยายามผลักนายอุดมออกไปแล้วนะครับ

คนในบ้านตกใจต้องตกใจครับเหตุการณ์แบบนี้
รีบพานายอนุกูลนะครับไปส่งโรงพยาบาลนะครับ

ส่วนนายอุดมได้รับบาดเจ็บจากการถูกครอบครัวผู้ตาย
ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นที่จอดรถของบ้าน

ซองปืนนะครับแล้วก็ปืนพกสั้นแบบลูกโม่หนึ่งกระบอก
เก็บไว้เป็นหลักฐาน ลูกสาวผู้ตายบอกว่าที่บ้านนะครับ
ทำนาแล้วก็ทำเป็นแบบไอ้อัดฟางก้อนน่ะนะฮะ
ฟางก้อนมีปัญหากับผู้ก่อเหตุเรื่องการเผาฟาง
เรื่องเผากิ่งไม้สองครั้งครั้งแรกหลายเดือนก่อน
พ่อเนี่ยนะครับเผาฟางแล้วเปลวไฟมันไปติดต้นไซเกาหลีของผู้ก่อเหตุ
นะครับปลูกอยู่เป็น รั้วรอบสวนว่างั้นเถอะนะครับค่ะ
อยู่ติดกับนาของพ่อหลังเกิดเหตุพ่อก็รับผิดชอบด้วยการเอาปุ๋ยไปใส่ให้
แล้วก็ช่วยลดน้ำจนต้นไม้มันฟื้นกลับคืนมา ครั้งที่สองประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี้ครับ
คุณผู้ชมครับพ่อเนี่ยเอากิ่งมะพร้าวไปสุมไฟเผาทำให้ต้นครับ
ต้นไม้แบบแบบเดิมเนี่ยนะฮะไหม้อีกแม่ก็ไปดูแลให้ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เขาขับรถมาจอดหน้าบ้านแล้วไม่ดับเครื่องหรอกนะมาชี้หน้าด่าพ่อ
พ่อก็อธิบายเหตุผลแต่เขาไม่ฟังชักปืนยิงพ่อเลย
แล้วหันมาจะยิงแม่ด้วยนะครับเธอเนี่ยก็คือลูกเนี่ย
ต้องวิ่งไปแย่งปืนนะใช้กำปั้นทุบไปตั้งหลายครั้ง
จากนั้นคนข้างบ้านก็มารับผู้ก่อเหตุไป ลูกชายของผู้ตายเล่าบ้างบอกว่า
ผู้ก่อเหตุมักจะมีปากเสียงกับพ่อแล้วชักปืนขึ้นมายิงเลยนะครับ
สาเหตุน่าจะมาจากพ่อเนี่ยเผาฟางแล้วไปโดนต้นไม้ของเขานั่นแหละ

ก็มีปากเสียงอะไรครับ อืมปากเสียงก็คุยกันซึ่งตอนนั้นกับพี่ผมเองเงี้ยอยู่ใกล้กันเนี่ยคุยกัน อันนี้ก็ เสียงดังนั่นแหละ
เขาก็ชักมายิงเลย ชักปืนยิงเลยคือที่เขาอยู่ข้างบ้านผมใช่ไหม คือเขาปลูกไอ้ยายาญี่ปุ่นอะไรไอ้ที่เป็นกำแพงใช่ไหม คือเพราะพ่อฟางอะมัน ชักปืนยิงเลย ครับ อืม
หลานสาวของผู้ตายครับ
ก็พาไปดูจุดที่มันเกิดปัญหาไอ้ที่เผาฟางอะไรกัน

ต้นไม้เขาเขาเฉาน่ะ

ปุ๋ยมาใส่ลดน้ำให้จนกลับมาเขียวแบบนี้แล้วเห็นไหม
ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มาคุยกันดีๆตั้งแต่แรกครับ เนี่ยคือสภาพเนี่ยให้คนงานเอาปุ้ยมาใส่แล้วนะ สภาพอะ ถึงถึงได้แตกเขี้ยวไปอย่างเงี้ย หนูอะน้าแล้วก็บอก
ว่าป้ามึง มึงฟาดฟางไปนู้นนู้นก็ใช้คนงานนะฟาดฟางไปนู้นแต่แล้วไอ้หน้ากระอายอะมันมันโชบมาไงความร้อนนะอากาศมันร้อนนะพี่ถ้ามาฟาดฟางอะฟางไปเผาตรงนู้นแหละ เราก็รู้ว่าเราผิดเราก็ปุ้ยเอาหนางมาใส่ให้แล้วไง
เป็นเดือนแล้วนะพี่ดูเขาจนเขาออกเหลวนะ

ถ้าเกิดเรื่องใหม่ๆทำไมเขาไม่มาพูดล่ะ

อุดมคนยิงที่ที่เจ็บแล้วไปโรงพยาบาลด้วย
ตำรวจเขาอายัดตัวไว้แล้วนะตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่

เบื้องต้นแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
พาปืนและเครื่องกระสุนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตและมีปืนเครื่องกระสุนปืน
ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ